แม้ว่าจะเป็นงานยากในการเดินทางไปป้องกันแชมป์อาเซียน
แต่พวกเขานั้นก็ถือว่าคว้าแชมป์กลับมาแล้วก็เตรียมทีมต่อเนื่องครับ

นักเตะสายเลือดใหม่หลายต่อหลายคนโชว์ฟอร์มเข้าตา
กฤษดาชูเดช ในฐานะกัปตันทีมที่เป็นตัวเก่านะครับ
แล้วก็รณชัยจูวงศุกร์ที่เห็นในภาพเนี่ยครับ

คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ

ผู้จัดการทีมครับก็เดินทางไปต้อนรับด้วยตัวเองครับ

รอบชิงก็ชนะมาเลเซีย สี่สอง นะครับ
ป๋องก็บอกว่าภูมิใจครับที่ฟุตซอลไทยสายเลือดใหม่
ช่วยกันคว้าแชมป์อาเซียนอีกครั้งหนึ่ง
ก็ถือเป็นสมัยที่สิบสี่นะครับ
จากการจัดการแข่งขันสิบห้าครั้งก็ไปทุกครั้งนะครับ

มีครั้งเดียวที่เราไม่ได้แชมป์ก็เพราะว่า
เรานั้นไม่ได้เดินทางไปแข่งขันครับ

แล้วก็คนสนิทของนักฟุตบอลก็ไปกันเหมือนเช่นเคยครับ

แต่ว่าคุณอริสักก็บอกว่าเป้าหมายต่อไป

ไว้แข่งขันระดับชิงแชมป์เอเชียในปี สองพัน
รวมถึงฟุตซอลโลกในปีเดียวกัน
จึงต้องให้ความสำคัญกับทีมชุดนี้เป็นพิเศษ
ขณะที่คุณสรรผู้จัดการทีมก็ยืนยันว่า
เงินอัดฉีดในการคว้าแชมป์ครั้งนี้จะมีให้แน่นอน
คาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนบาทครับ

พบกับทางกัมพูชาที่ลงเตะนัดที่สอง

นาที ยี่สิบสาม ครับกัมพูชาในบุกมานำก่อนนะครับ

จากการยิงโล่งของจันวัฒนากาครับ
เล่นแบบนี้ก็ต้องเปิดเกมแรกเลยนะครับ
แต่ว่ากว่าจะได้ประตูต้องรอครึ่งหลังครับ

แล้วก็ถูกทาง ทันเต็ดอ่องครับ
ยิงง่ายๆให้เมียนมาแซง

หนึ่ง นี่เดี๋ยวก็จะมาเล่นไทยลีกในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับ

ได้ประตูปิดท้ายนะครับจากทางฮาเลงโบโบยิงลุยสองของตัวเองในเกมนี้
เอาชนะไปเด็ดขาดสี่ต่อหนึ่งครับประเดิมนัดแรกด้วยการเก็บสามแต้ม
ส่วนกัมพูชานั้นแข่งสองนัดนั้นแพ้รวดครับ
ไปดูอีกคู่หนึ่งครับเสือเหลืองมาเลเซียเปิดบ้านต้อนรับ
สปปลาวครับแล้วก็เป็นทีมเยือนที่นำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
เดี๋ยวนี้เจอทีมที่อ่อนชั้นกว่าในอาเซียนนี่ไม่ง่ายแล้วนะครับ
ฟรีคิกลูกยิงของทางพิทักษ์คงมาธิราชครับนาทีที่เจ็ด
จากนั้นครับมาเลเซียมาเร่งเครื่องยิงคืนสามประตูรวดครับ
เริ่มจากโบฮามัติชาควนซาด้านะครับ
แล้วก็ ครึ่งหลังเนี่ยนอชาดูนอิสลานนะครับ
ดาวยิงตัวเก่งของเสือเหลืองในเหมาคนเดียวสองลูกในนาทีที่แปดสิบ
แล้วก็ช่วงทดเจ็บ ช่วยให้ทางมาเลเซียนั้นแซงกลับมาชนะ สามต่อหนึ่งครับ
เก็บหกแต้มเต็มจากสองนัดก็เป็นทีมนำของกลุ่ม
ขณะที่สปลาวนั้นยังไม่มีแต้มอยู่อันดับสุดท้ายครับ